เจ้าของบ้านเขาก็ต้องพิสูจน์เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเช้าวันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมา
ประตูตู้เย็นที่บ้านที่ก็ไม่ใช่ตู้เย็นเก่านะ

ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ไปดูฮะว่าในคืนก่อนที่เขาจะเจอตอนเช้า

คือตู้เย็นเนี่ยเวลาปิดมันมันจะมีขอบที่เป็นยางยางอะถูกต้อง

ใช่ถ้าลมพัดแรงมันก็ไม่น่าจะแรงถึงขั้นเปิดได้
และถ้าลมพัดแรงก็ต้องเปิดทั้งบนทั้งล่างถูกไหม

เปิดเหมือนคนกระชากปึ้งเลยอย่างนี้

แต่มันจะเด้งออกไงวันนี้มันเด้งออกไงใช่ไหมมันเด้ง
นี่ฮะเป็น ประตูตู้เย็นเปิดออกเองในบ้านเลขที่
ทับ๑๘หมู่หกตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ครับชื่อสมศักดิ์ค้าของเก่า เจ้าของร้านคือนายสมศักดิ์
สุโขใจ เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมด้วยนะครับเรา
ก็ไปขอดูหน่อยว่าตู้เย็นที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นยังไง
กันแน่ พบว่าสภาพยางนี่ครับ ยังแน่นอยู่ฝาประตูนี่ปิด
แน่น ลองดึงดูเนี่ยต้องใช้แรงพอสมควรถึงจะดึงออก ตู้เย็น
อยู่ในสภาพใหม่นะในร้านเขาเป็นร้านขายของเก่านะฮะ
ก็เลยมีพวกโต๊ะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปเสียรพ่อแก่
กุมารทองอยู่ด้วยนายสมศักดิ์ซึ่งนอกจากเป็นเจ้าของร้านขาย
ของเก่าแล้วยังเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมในพื้น
ที่ชนบุรีนะฮะบอกว่า เขาตื่นมาตอนเช้าประตูตู้เย็นมันเปิด
อ้าอยู่สงสัยว่าใครมาเปิด ทีแรกเนี่ยกลัวว่าจะมีขโมยเข้ามา
ในร้าน ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงกับตกใจเพราะเหตุ
การเกิดขึ้นตอนตีสองคืนที่ผ่านมาฮะประตูตู้เย็นมันเปิดเอง
อย่างที่ท่านเห็นเปิดอย่างแรงอย่างที่เห็นในคลิปกล้องวงจร
ปิด บ้านหลังนี้ เขามาเช่าพักอาศัยอยู่นะแล้วก็พบสิ่งลี้ลับ
อยู่หลายครั้งอย่างเช่นประตูรถตู้ที่นำไปใช้ในภารกิจงาน
กู้ภัยบรรทุกศพมาหลายศพอยู่ดีดีบางทีก็เปิดเองก็มีมา
แล้ว ประตูรถตู้คันนี้ฮะ อยู่ดีเปิดเองมีมาแล้ว บางครั้งมี
เสียงพูดคุยกันในรถมีมาแล้วแต่คราวนี้ไม่เคยเจอมา
ก่อนคือประตูตู้เย็นในบ้านเปิดเอง มีชาวบ้านมาเล่าให้
เขาฟังว่าเห็นคนแก่แต่งตัวคล้ายคนจีนเดินไปเดินมาอยู่
ในบ้านของเขา เขาก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
อกจากนี้ยังมีชาวบ้านเห็นเด็กวิ่งเล่นอยู่ในบ้าน
ของเขาอีก แล้วยังมีคนเห็น มีคนอยู่ในรถตู้กู้ภัยที่
ใช้รับศพของเขาอีกทั้งที่อ่าทั้งทั้งที่รถของเขาเนี่ย
เวลาจอดเขาก็ล็อกทุกครั้ง ค่ะ ลงมาตอนเช้าครับลงมาประตูก็
เปิดดูอย่างเงี้ยครับ น้ำแข็งก็เริ่ม อ่า เริ่มละลาย อ๋อ ละลาย คือ
เราอยากรู้ว่าใครเป็นคนเปิด ตู้เย็น อยาก รู้ว่าตู้เย็นมัน
เปิดได้ไงก็เลย ผลปรากฏว่าดูกล้องแล้วผลปรากฏว่า เปิดเอง
อ๋อเปิดเอง อันนี้มันก็แน่นใช่ไหม ครับผม ทั้งที่มันก็แน่น
ครับลูกยางยังดีอยู่ครับตู้ ครับผม อ๋อยังใหม่อยู่นะ เป็น
ไม่ได้ไหมถ้าลมพัด ก็น่าจะเป็นไปได้ครับว่าช่องนี้
ลมมันเข้าดีลมลมแรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
นาดนั้นเลยเหรอ ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ครับเราก็ไม่รู้ว่าอะไรนี่หรือเปล่า เจอเจอ
เรื่องแปลกเยอะไหมครับตั้งแต่อยู่ที่เนี่ยบ่อยครับอยู่
อยู่แถวนี้เจอเจอบ่อย อ่าท่านผู้ชมบ้านไหนมีประตูตู้
เย็นเปิดเองแบบนี้ได้บ้าง ลองบอกเราหน่อยนะ
ส่วนเจ้าของบ้านหลังนี้บอกว่าเชื่อนะอันนี้ส่วนตัวนะ
ส่วนตัวเขาคิดว่าอาจจะเป็นวิญญาณในบ้านเนี่ยหิวค่ะ
ก็เลยมาเปิดประตูตู้เย็น ใช่ อ่าเป็นวันพระด้วยไง
ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วจุดทูบเส้นไหว้
ที่บ้านไปแล้วก็หวังว่าจะได้โชคได้ลาบบ้างส่งท้าย
ปีค่ะนะอ่าทุกครั้งอ่าที่เขาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยอ่า
ก็เคยถูกบ้างแต่ครั้งนี้ก็จะเอาเลขที่บ้าน
ไปซื้อลอตเตอรี่ลุ้นรางวัลใหญ่งวดสิบหกธันวาคม
เชื่อว่าสิ่งลี้ลับอาจจะมาให้โชคเขาก็ได้

รองวดนี้เลยใช่ไหมสิบหกธันวา